กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่นะฮะวัยรุ่นกลุ่มนี้เหิมเกลิมมาก
ยกพวกสักประมาณสิบคนค่ะ ไปบุกอู่ซ่อมรถ ใช้ก้อนหินใช้ไม้ปลาเข้าไป ครับ ครับ
ตะโกนเรียกเจ้าของใครจะกล้าออกมาคะ นี่ไปโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนอะคะเนี่ยดูสิคะ ดูพฤติกรรมของวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะทั้ง
ไม้ทั้งก้อนหินทั้งขวดปลาเข้าไปในอู่ซ่อมรถตรงเนี้ยเห็นไหมมึงออกมามึงออกมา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
ออกมาหรอกแกก็ไม่ออกมานะคะแล้วรู้ไหมคะว่าหลังจากที่เสร็จเรื่องแล้วเนี่ยลุงพรแกไปดูนะในอู่ซ่อม
รถแกเนี่ยรถยนต์สองคันกับรถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าเนี่ย
คันได้รับความเสียหายดูสิแล้วใครต้องรับผิดชอบ
ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย เนี่ยค่ะทีนี้ลุงพรบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไปแจ้ง
ตำรวจแล้วแต่ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตอนที่ไป
แจ้งความนี่ดูสภาพ นี่ต้องใช้คำว่า สภาพนะเอออิฐทั้งก้อนแบบโอ้โห อิฐทั้งก้อน
นี้ค่ะลุงพรบอกว่าตอนไปแจ้งความแรก
เนี่ยไม่มีตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะจนกระทั่งช่วง
เมื่อวานนี้ตำรวจมีการเรียกเจ้าของอู่เนี่ยก็คือ
พรไปสอบปากคำก็กลัวว่า
ผู้เสียหายเนี่ยคือผู้เสียหายเนี่ยเกรงว่า
กลุ่มนี้มันจะเหิมเกลิมกลับมาอีกครั้ง

กฎหมายนะคะทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้น

กับโรงพักเท่านั้นนะคะ ผู้การ

ธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยนะคะ

บอกว่าตอนนี้ชุดสืบลงพื้นที่แล้วนะคะ

นเอาสาเหตุสาเห
ตุ เนื่องจากว่าเด็กในอู่รถเนี่ยไป
มีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ร้านสะดวกซื้อ

เป็นลูกจ้างของอู่เนี่ยที่อู่รถเนี่ยไม่เจอไม่เจอ